เมื่อไทยรับพุทธปรางแบบมหาญาณของเขมรมาใช้ในลัทธิเถรวาท
จึงสมมุติให้พระปรางคือเขาพระสุเมนอันเป็นแกนของจักรวาล
มีคติในการสร้างปรางที่นำมาศึกษากัน
ซึ่งบ้างว่าความแตกต่างของปรางแบบเขมร
และปรางแบบไทยที่เห็นได้จากจำนวนแบ่งชั้นรัดประคดบนยอดปราง
การประดับส่วนยอดของปราง
ดังมีรูปตรีศูนย์หรือฝักเพกาที่นำมาประดับยอด
มีการเพิ่มประดับซุ้มบันแถลง
หรือช่องวิมารเข้าไปตามชั้นรัฐประคด
และนอกจากนี้ก็มีการศึกษาถึงปรางแบบเขมรและปรางแบบไทย
ด้วยความแตกต่างที่รูปเคารพตรงปรางอีกด้วย